ชุมชนประมงเพชรบุรีรวมพลท่องทะเลนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านปลาเพื่อพัฒนาระบบนิเวศชายหาดค่ะ
โดยนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและชาวประมงพื้นบ้าน
ร่วมโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนชาวประมง ร่วมใจอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ด้วยการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกว่า สองแสนตัว จัดวางสร้างเชือกสร้างบ้านปลาในทะเลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเผยว่าความเข้มแข็งของชุมชนที่ร่วมกันต่อยอดธนาคารปูม้า
ช่วยสร้างเสริมให้ทรัพยากรสัตว์น้ำมีเพิ่มมากขึ้นเป็นที่มาของรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ซึ่งนอกจากปูยังมีปลาหมึก ซึ่งการเพาะเลี้ยงการเพาะพันธุ์ปลาหมึกกล้วย ปลาหมึกหอม
ได้อนุบาลเป็นอย่างดีเมื่อปล่อยลงสู่ทะเลทำให้มีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดสูง
ช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับชาวประมงได้อีกด้วย